ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปยิงเขาเสียชีวิตคาขนำที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ นะเมื่อวานก็ยังตามหาตัวกันอยู่ว่าคือใครนะฮะตกลงเขาเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ย บุกเข้าไป ค่ะ

โอ้โหเมื่อวานเนี่ยไปยิงเขาเสียชีวิตมา นายสุเทพพรมดวงอายุสามสิบแปดนะครับไปยิงนายโกวิท โดดำอายุสามสิบหก
เสียชีวิตในขนำที่บ้านป่าหวายหมู่เจ็ดตะบนเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี้นะฮะ คือจุดที่เป็นขนำเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ำนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนขวามือนี่คือหลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปจับคนร้ายที่บ้าน
ที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ ก็ต้องไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในบ้านที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ
คือชุดสืบสวนเนี่ยไปจับกลุ่มตัวนายสุเทพได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลเสือหึงอำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
นี่ฮะ ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลเชียนเขา
ตรวจค้นในพื้นที่ที่มาซ่อนตัวอยู่เจอปืนจุดสามแปด ซึ่งเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ผู้ต้องหาเอาไปซุกเอาไว้ในพงหญ้าอยู่ใกล้บ้านนั่นแหละ
แล้วก็คุมตัวไปนะครับพร้อมกับของกลางนะฮะ
นำตัวนายสุเทพและของกลางไปที่สพเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดี
โอ้โหนี่วันนี้ไปบุกจับมาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการสืบสวนเนี่ย นี่ฮะปืน เอาไปทิ้งไว้ในพงหญ้า ใช่ค่ะ
เลยนะฮะตามร่องรอยกระสุนต่างที่อยู่ใน ศพของนายโกวิท
นายสุเทพไปยิงเขาตายเมื่อวานนี้
คือจากการสืบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนหน้านี้
นายโกวิทผู้ตายกับนายสุเทพผู้ต้องหา
เขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดนะอยู่ในเรือนจำ
คือเจอกันในคุกนั่นแหละนะครับ
พอพ้นโทษออกมาทั้งสองคนนี้เขาก็เลยเป็นเพื่อนกัน
ไปมาหาสู่กันตลอดนี่ฮะนายสุเทพนี่ที่ทำลูกศรสีแดงไว้เนี่ยครับ
คุมตัวมาสอบปากคำต่อที่สพเฉลิมพระเกียรตินะฮะ

คือนายสุเทพพอพ้นโทษออกมาพร้อมกับนายโกวิท
เขาก็ไปมาหาสู่กัน
นายโกวิทไปเป็นช่างก่อสร้าง
อยู่ในพื้นที่ตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ

นายสุเทพเองเขาก็ มาทำสวนทำไร่ทำเกษตร
อยู่ที่บ้านที่ไปถูกจับเนี่ยแหละฮะ
อยู่ที่ อำเภอเชียนใหญ่นะที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
ทั้งสองคนตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น
คือผู้ตายไม่ได้เป็นแค่ช่างก่อสร้าง
ส่วนผู้ต้องหาไม่ได้เป็นแค่คนทำสวนทำไร่ทำเกษตร
ทั้งสองคนยังเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย
ก็คือขายยาเสพติดอยู่ในพื้นที่เฉลิมพระเกียรติกับพื้นที่เชียนใหญ่นี่แหละ
แล้วช่วงหลังเนี่ยคู่นี้เขาเริ่มขัดแย้งกัน
ก็ขัดแย้งกันจากประเด็นเรื่องการขายยานี่แหละ
เรื่องค้ายาเสพติดนี่แหละเป็นชนวนเหตุทำให้เมื่อวานนี้นายสุเทพไปยิงนายโกวิทจนเสียชีวิต
นายสุเทพเบื้องต้นให้การรับสารภาพนะครับ
บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะฮะ

นี่ตอนบุกจับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะฮะ
คือรายละเอียดอื่นนายสุเทพบอกขอให้ขอใช้สิทธิ์ไปให้การในชั้นศาลนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
นี่คุมตัวได้เรียบร้อยนะครับทุกผู้ชมครับ

ทีนี้ค่ะขอเล่าย้อนเพื่อสรุปเหตุการณ์อีกทีนึงนะคะ
เราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพล่าสุดก่อนก็คือจับตัวนายสุเทพ
ภาพซ้ายมือเป็นภาพเหตุการณ์ที่ไปพบศพผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหาหลักฐานก่อนที่จะไปจับตัวผู้ต้องหานะคะ
คือนายโกวิทโดดำหรือในหมีอายุ๓๒
จุดที่พบศพคือกระท่อมท้ายหมู่บ้าน
กระสุนมันเข้าที่หน้าอกเหนือราวนมขวาหนึ่งนัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ครับ
เจ้าหน้าที่ไปเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สิ่งที่เจอก็คือมีร่องรอยการต่อสู้
เพราะว่าข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด
จุดที่เจอเพิ่มเติมก็คือมันมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดเยอะเลย
ก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

นำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าตำรวจตรวจสอบไปตรวจสอบมา
มันเป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดกันด้วย
คือนายโกวิทผู้เสียชีวิตเนี่ยมาทำงานก่อสร้าง
รับจ้างต่อเติมปรับปรุงบ้านให้กับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็อยู่ที่กระท่อมตรงนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสุเทพพรมดวงอายุสามสิบ
เป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นเจ้าของกระท่อมนะคะ
คือตัวผู้เสียชีวิตกับตัวผู้ก่อเหตุ
เขาเป็นเพื่อนกันเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เขามีประวัติเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติดเหมือนกัน
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติก็เลยสอบปากคำพยานไปหกปาก
ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็กระจายกำลังออกตามหานายสุเทพ
ก่อนที่จะถูกจับตามภาพเมื่อสักครู่
คือได้มีการรวบรวมหลักฐานจนออกไม้จับนะคะ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
บ้านฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของผู้ก่อเหตุ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาตามภาพในกล้องเนี่ย
มันคือสิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีอันนี้คือภาพตอนจับ

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่คือเมื่อวานนะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะ
เรา เอาเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ จะเห็นว่ามันมีรถต้องสงสัยคันนี้เนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา แต่ยังไม่ชัดนะคะ ครับอ่า
ภาพนี้ มีใครนั่งอยู่บ้างคุณผู้ชมดูสิ
เพราะว่ามันโหมันมีคานข้างบนมันบังพอดีไง
บางคนไงแต่เห็นรถ
แต่ก็พอเห็นว่าเออนั่งกันมาสามคนแต่ไม่รู้หน้าตาว่าใครเป็นใคร

มันคือภาพจากกล้องวงจรปิดของรถคันนี้
ที่ตำรวจบอกว่านี่คือรถต้องสงสัย
ก็ขี่ออกมาตรงนี้
วันนี้คารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านของผู้ก่อเหตุประมาณห้าสิบเมตรนะคะ ครับ
ก็ไปที่เปรย์ที่ผู้ตายผูกเอาไว้

คือเปรย์เนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ปกติแล้วผู้ตายเขาจะไม่นอนในขนำนะ
เหมือนกับเขารู้ว่าจะถูกปองร้ายอยู่
กลางคืนเนี่ยจะไปผูกเปรย์นอนตามต้นไม้ต่างนะ
ซึ่งแถวนี้มันจะล้อมรอบไปด้วยบ่อน้ำนะครับ

ยังมีเลือดของผู้ตายเนี่ยยังติดอยู่เลยนะฮะ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวนะครับ
วันเกิดเหตุข้อมูลจากตำรวจบอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงประมาณหกเจ็ดคนนะ
กำลังมั่วสุมยาเสพติดกันอยู่นะครับ

เป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติดด้วยนะ
เพราะว่าเขาค้ายาอาจจะให้มาเสพกันที่นี่เลย
นายสุเทพขี่จักรยานยนต์มา
แล้วมาคุยกับนายโกวิทผู้ตายที่ขนำ
ก็มาคุยมาเคลียร์กันเรื่องปัญหายาเสพติด
ก่อนจะใช้ปืนเนี่ยยิงใส่นายโกวิทยิงเข้าหน้าอกเลยนะฮะ
จนร่างเนี่ยหงายหลังตกลงไปในน้ำ
กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเสพยากันอยู่ตกใจ
พากันขี่จักรยานยนต์หนีออกมานะฮะ
จนกระทั่งญาติญาติเนี่ยเขามาเห็น

พยายามช่วยปั๊มหัวใจนายโกวิท
แต่ไม่ทันนะครับนายโกวิทเสียชีวิตอยู่ที่ขนำนะฮะ

คือทีมข่าวของเราเนี่ยก็คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
แม่บอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณสามโมงเย็น
แม่กำลังอาบน้ำไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
พอออกมาหน้าบ้านเห็นกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงขี่รถจักรยานยนต์ออกมาสองสามคนขี่กันมาแบบรีบๆอะแล้วก็มารู้ทีหลังว่ามีคนถูกยิงแต่ไม่กล้าไปดูแม่ก็กลัวก็รีบกลับเข้าบ้านไปอยู่ใน
หลานอายุสองเดือนเองค่ะครับก็เป็นลูกของนายสุเทพที่เกิดกับภรรยาเก่า
แม่บอกว่าคือไม่รู้จริงนะตอนนั้นนะ
ไม่รู้ว่าลูกชายเป็นคนไปยิงเป็นคนก่อเหตุนะ
คือช็อกเลยพอรู้ว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุ
เพราะว่าตัวลูกชายกับผู้เสียชีวิตเขาก็คุยกันดี

ตัวผู้เสียชีวิตก็รักแม่นะเหมือนแม่ลูกแท้ด้วย

เรียกแม่ของผู้ก่อเหตุว่าแม่
ปกติลูกชายก็เป็นคนพูดจาดี

แต่หลังดูใจร้อนมากขึ้น
ลูกชายเคยติดคุกคดีเสพยาเสพติด

หกเจ็ดปีก่อนก็คงจะไปรู้จักกับผู้เสียชีวิตตอนที่อยู่ในคุกนั่นแหละ
พอออกจากคุกก็ชวนกันมาอยู่ที่กระท่อมหลังบ้าน

ผู้เสียชีวิตมาอยู่ได้สี่ห้าเดือนแล้ว
แม่ก็ไม่รู้ว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออะไรหรือเปล่า

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

ลูกชายแม่เคยถูกจับคดีอาวุธปืนด้วยค่ะ

คดีอยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
ก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นช่างเงินค่ะ

แม่บอกว่าก็ก่อนที่จะถูกจับนะ

คือแม่บอกตอนนั้นก็ยังติดต่ออะไรไม่ได้เลย

ก่อนที่จะถูกจับแม่ก็พยายามบอกผ่านสื่อไง

ที่มารู้ว่าลูกแม่มาก่อเหตุนะคะ รู้จักมาอยู่นี่ได้เดือนแล้วแหละไอ้ลูกบ้าวันนั้น
ปันให้กินทุกสิ่งทุกอย่างหวังว่าเช้าวันเถียงวันเย็นมันจะมาเอาข้าวไปกิน
ถึงกับมันดีก็นี่
ต่างตัวมาเลยมาซื้อนมซื้ออะไรมากินกันรถกับมันน่าชายกันอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่เคยลบกันนี่นี่มาว่านี่ไม่รู้มันผันปลื้อให้อภัยลูกได้
ตายกับแม่ก็ตามจ๊อกกันเลย

เราได้คุยกับพ่อของนายสุเทพด้วยนะฮะ

ที่ตำรวจจะไปจับนี่นายสุเทพเขาไปหลบอยู่ที่บ้านหลังนี้
ตอนนั้นพ่อก็บอกอยากให้ลูกชายมอบตัวนะ คือพ่อบอกพ่อเครียดมากนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยยังหนีอยู่นะครับสุดท้ายตอนนี้จับได้แล้วนะครับ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าพวกวัยรุ่นเหมือนกับจะยิงปืนแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วตอนนั้นก็เห็นว่าพวกวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไปจริง
แต่ว่าไม่เห็นนายสุเทพว่าขี่ออกไปตอนไหนอะไรยังไง
ส่วนจะทะเลาะกันเรื่องอะไรอันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีรถสวนกันครับรถทั้งรถมอไซค์รถกระบะ
ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าเป็นพี่เทพเขาก่อเหตุ?
อันนี้ไม่ทราบอะค่ะว่าเป็นใครแต่ว่าได้ยินเสียงค่ะ
ก็ดีอะค่ะเราก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับเขามากอะค่ะ

กับคนตายที่ว่าเคยเห็นเคยแบบเขามาอยู่ก็เขานิสัยดี
เขาไม่ได้เกเรไม่ได้ก้าวร้าวอะไรค่ะ
ส่วนพี่สาวของนายสุเทพบอกกับคุณควินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่า แล้วก็เพื่อนบ้านด้วยที่รู้จักกับผู้ตายเนี่ยที่พามาอยู่ที่ขนำเนี่ยนะ
อยู่หลังบ้านนายสุเทพได้สี่ห้าเดือนเนี่ยเขาบอกเขาอยากขอโทษกับครอบครัวผู้ตายด้วยนะ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนายสุเทพอย่างพี่สาวบอกน้องชายเขาก็ไปฆ่าเขาตาย
ส่วนอีกคนนึงก็เหมือนกับชวนเขามาอยู่บ้านหลังนี้นะอยู่ไปอยู่มาเอ้าถูกนายสุเทพมายิงตาย
อยู่ในนี้กันคืออยู่ในข้างในนี้เราก็ไม่รู้เหตุการณ์เขาว่าพันปลื้อ ใช่แต่ถ้าภายนอกที่ว่าออกไปห้างก็คือแกนิสัยดีทำทำทุกอย่างไม่ไม่ไม่ก้าวร้าวได้ใครค่ะ ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอืม พ่อแม่ถ้าเกิดพ่อแม่เขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่ อันนี้เราเคยเห็นหน้าก็คือฝากข้อโทษพอเปเข้ากันค่ะ
ศพของนายโกวิทญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดหลงบนพ่อท่านเขียวนะครับ
ที่ปากพนังนครศรีธรรมราช คือครอบครัวก็ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะครับ
กำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่ นะกำลังรอรับศพอยู่นะครับ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจผลแล้วก็ชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่
คือญาติบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ศพนะฮะเพราะว่าตอนที่รับศพไปเมื่อวาน
มีขั้นตอนเรื่องการยืนยันผลการตรวจโควิดต้องรอผลก่อน
น้องสาวของนายโกวิทบอกกับคุณครินนะครับบอกว่าในครอบครัวเนี่ยพี่น้องมีกันสี่คน
โกวิทหรือว่าหมีเป็นลูกชายคนที่สาม ส่วนน้องคนนี้เขาเป็นน้องสาวก็สนิทสนมกันนะครับ
หมีพี่ชาย มี บ้านเนี่ยอยู่หลังเดียวกันนะแต่เมื่อสามเดือนก่อนพี่ชายออกไปจากบ้าน คือน้องบอกยอมรับว่า
หลังจากพี่ออกจากบ้านไปก็ติดต่อกันน้อยมากรู้แค่ว่าไปทำงานก่อสร้าง นะไม่ได้เอกใจอะไรด้วยว่าเออมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
ส่วนตัวไม่เคยเจอนายสุเทพนะแต่ก็รู้ว่านายสุเทพเพื่อนของพี่ชายมีประวัติเรื่องยาเสพติดคาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะมีสาเหตุจากเรื่องยาเสพติด
ยืนยันว่าพี่ชายเป็นคนไม่สู้คน แล้วหลังออกจากคุกนะก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก ปกติพี่ชายเป็นเสาหลักของครอบครัวจะดูแลแม่เป็นหลัก
ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกัน อยากให้พี่ชายกลับบ้านแต่ไม่รู้ทำไมพี่ชายไม่ยอมกลับบ้านตอนนี้ยอมรับว่าให้อภัยนายสุเทพไม่ได้ คือบอกว่าไม่ต้องให้นายสุเทพหรือว่าครอบครัวนายสุเทพอะ มาขอขมาศพเลยนะ อยากให้นายสุเทพรับกรรมที่ก่อไว้ด้วยการค่ะ ติดคุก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
ดีอะไรแบบนี้แต่ทั้งทั้งที่ว่าไม่ได้ดีอะไรเลยเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ถ้าเกิดจับตัวได้ถ้าเกิดเขาจะมากล่าว
ไม่ต้องมาดีกว่าค่ะเพราะว่าให้เขาไปรับกรรมดีกว่าเพราะว่า
อย่างน้อยถ้ามันพี่หนูไม่มีคิดจะสู้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าหมีมันก็ไม่มีอะไร มันตกชกต่อยกันดีกว่า ทั้ง
ใช่ มันเป็นคนที่ว่าไม่สู้
เอาไว้เขามามอบตัวเลยนะ
ถึงป่าว่ามีเออกลับมา

มาอยู่แม่เออ แม่ไปอยู่กับตุ้ยไหม
อ่า แม่นายโกวิทบอกอยากให้ผู้ต้องหาเนี่ยมอบตัว

สุดท้ายตำรวจบุกไปจับได้นะครับ
ก็อย่างภาพที่ท่านเห็นในตอนแรก
หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้
แล้วก็ค้นเจอปืนที่ใช้ก่อเหตุเรียบร้อยนะฮะ

จากนั้นนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักที่สพเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
เป็นเจ้าของพื้นที่ เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพนะครับ
ว่าลงมือก่อเหตุยิงนายโกวิทจริงแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดนะ
มูลเหตุสาเหตุต่างเนี่ยขอใช้สิทธิ์ไปให้การในชั้นศาล
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าพรุ่งนี้จะมีการทำแผนหรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนตอนนี้เนี่ยศพของผู้ตายอยู่ในขั้นตอนของการชนะสูตรอยู่นะฮะ
คดีที่เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ส่วนคดีนี้ค่ะ